ไปดูเรื่องนี้ดูกี่ทีก็ช้ำใจ
ก็เป็นเรื่องของนักศึกษาอาชีวะตีกันอีกแล้วอะ

ชาวบ้านได้ยินเสียงปืนดังปั้งด้วยค่ะ

วันนี้เราหยิบยกขึ้นมาเป็นพาดหัวข่าวเหมือนกัน

มีเด็กเทคนิคที่บาดเจ็บคุณ

ในปากส่วนนี้ที่วิ่งไล่กันนอกจากวิ่งไล่ชก
วิ่งไล่ฟันแล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินเสียงปืนไหม ปั้ง ใช่ ใช่
แล้วชาวบ้านบอกโอ้โหตกออกตกใจกันหมดเนี่ยหลายคนเขาวิ่งหลบกันอะ
เกิดขึ้นเมื่อเย็นเมื่อวานนี้แหละค่ะอยู่ที่ท่าน้ำอำเภอพระประแดงค่ะ
ฝั่งสำโรงใต้นะที่สมุทรปราการค่ะพลเมืองดีเขาถ่ายเอาไว้เป็นเหตุการณ์
ดูเหมือนจะถ่ายเป็นไกลก็คงไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้นะคะ
กลุ่มนักศึกษาอาชีวะสองกลุ่มก็วิ่งไล่กัน
มีฝ่ายหนึ่งค่ะก็คือสวมเครื่องแบบ
แล้วจะเห็นเลยนะเมื่อกี้ก็คือใส่หมวกกันน็อกมาเต็มใบ
ชักปืนออกมายิงเสียงดังปั้งหนึ่งครั้ง
และตรงนั้นมันอยู่ตรงท่ารถสองแถว

ใช่ค่ะพอหลังจากได้ยินเสียงปืนกลุ่มนี้
เขาก็วิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันหนีออกไป
อีกกลุ่มล่ะอีกกลุ่มก็ใส่ชุดนักศึกษาเดินวนอยู่ในพื้นที่นี่นี่
กลุ่มที่ใส่หมวกกันน็อกวิ่งไปแล้วอันนี้กลุ่มน้องนักศึกษา
กลุ่มน้องที่มีคนได้รับบาดเจ็บด้วย
ใช่แล้วค่ะตำรวจสพสำรงใต้ค่ะโอ้โหมีคนเข้าไปแจ้งไงก็ต้องรีบเข้าไประงับ

ก็เจอนักศึกษากลุ่มนี้ค่ะท่าทางตกใจก็ร้องไห้กันด้วยนะ
เล่าแบบนี้ว่ามีเพื่อนอายุสิบเจ็ดโดนฟันที่โหนกแก้มขวา
เป็นแผลเวอะหวะเลยนี่นี่นี่นี่แหละค่ะ โดนฟันอยู่แบบนี้ ครับ เนี่ยฮะ

ใช่ค่ะเขาบอกว่าทีนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ยคือวิ่งเลยนะวิ่งหนีเข้าไปหลบในห้องน้ำ
ก่อนจะมีพลเมืองดีมาพาตัวน้องเขาส่งโรงพยาบาลลองฟังเพื่อนน้องเขาเล่าดูค่ะ น้องเขาเป็นอะไรกับเรา เพื่อนเป็นเพื่อนโดนไฟ
น้ำตาคลอตาแดงเลยนะเพราะว่าเป็นห่วงเพื่อนเพื่อนถูกฟันจนเจ็บเนี่ยเขาต้องปลอบใจกันนะฮะกลัวเพื่อนตาย ก็บอกว่าโดนฟันทะลุปากเลย
เขาพูดอย่างนี้แล้วโดนยิงแต่ว่าไม่ได้โดนนะ
อะทีนี้หนึ่งในเยาวชนกลุ่มที่บาดเจ็บเนี่ยเขาก็เล่าแบบนี้
พวกเขาเรียนอยู่วิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งนะคะกำลังจะกลับบ้านแล้วแหละ
ตอนที่มารอเรือข้ามฝากเขาบอกเขาจะไปซื้อของที่ร้านชำ
ตอนนั้นเห็นแล้วเห็นคู่กรณีขี่รถจักรยานยนต์มาสองคัน

ทำให้ถูกคู่กรณีที่มีทั้งมีดทั้งปืนไล่ทำร้ายพวกเขา
หนีเข้าไปอยู่ในโรงเรียนวัดแหลม
แล้วมารู้ว่าอ้าวเพื่อนโดนฟันที่แก้มด้านขวาลึกเลยนี่นะ
ก็เลยเข้าไปหลบอยู่ที่ห้องน้ำหญิงตรงร้านค้าแถวนั้น
ชาวบ้านบอกโอ้ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด

แม่หลบแม่หลบเขามีปืนแม่หลบพอหันไปจริงก็เห็นเขาวิ่งตามกัน แต่เรามองดูคือเป็นปืนปากกา
น่าจะใช่มั้งเพราะว่าใช่ตำ เป็นยัง
ไงพี่มันเป็นโครงหรือเป็นแท่งกลมหรือ
ยังไงไม่เห็นนะไม่เห็นนะเห็นแต่ว่าลูกสะพ้ายบอกว่าเป็นปืนแม่หลบปืนว่าอย่างเงี้ยแต่หันไม่จริง แล้วก็เห็นมีดาบยาว แต่ได้ยินเสียงแน่นอนเป็นเสียงปืน อ๋อมีมีดดาบด้วยใช่ไหม
เออก็เห็นแค่นั้นแหละแล้วก็ ไม่ได้ดูอะไรก็กลัวเนาะพวกนั้นวิ่งไปแล้วไง วิ่งกลับไปแล้วเด็กก็เลยออกมาก็คือกำมาเลือดอาบมา ก็เลยตกใจก็เลยดึงกระดาษทิชชู่ไปให้ปิด เออเนี่ยฮะพี่เขาช่วยนะเพราะเด็กวิ่งเข้ามาแอบในห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยนะครับเด็กที่
บาดเจ็บเนี่ยนะพอออกมาพี่เขาเห็นเลือดเต็มไปหมดเลย
แล้วก็เขาเอากระดาษทิชชู่บอกน้องอุดเลือดไว้ก่อน

แต่ทีนี้จะพาน้องคนนี้ไปส่งโรงพยาบาลได้ยังไงคุณ
เพราะว่ายังมีคู่อลิยืนดักอยู่แถวนั้นเต็มไปหมดเลย

จะให้เพื่อนน้องคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งก็ไม่ได้
ทีนี้เมื่อกี้นะพี่คนที่เฝ้าห้องน้ำเนี่ย
ก็เลยให้ลูกสะพ้ายขี่มอเตอร์ไซค์อ้อมไปด้านหลังตลาดไปด้านหลังห้องน้ำเนี่ย
พาเด็กที่บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลคุณ
กลายเป็นธุระของกลุ่มชาวบ้านเขาเลย

แต่ว่าชาวบ้านก็ถือว่าเป็นพลเมืองดีที่ช่วยนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะก็เลยสอบถาม
ไปที่ทางด้านรองภูมิกับสอบสวนสพสำรงใต้
พันตำรวจโทประจวบแขสันเทียค่ะ
ท่านบอกแบบนี้ว่าหลังเกิดเหตุจริงก็ได้รับแจ้งมาแล้วแหละ
มีการส่งชุดสายตรวจพร้อมชุดสืบสวนไปลงพื้นที่
เก็บหลักฐานแล้วก็ไปตรวจดูกล้องวงจรปิดแถวนั้นนะคะ
จะติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
ตอนนี้รู้แล้วว่าผู้ก่อเหตุกลุ่มนี้เป็นนักเรียนอาชีวะนี่แหละ
สาเหตุคาดว่าคงจะเป็นอริเก่ากันมาก่อนแหละ
แล้วมาเจอกันโดยบังเอิญก็เลยมามีเรื่องกันแบบนี้
แล้วก็พอจะรู้แล้วด้วยว่าเป็นกลุ่มไหนนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้เรื่องป้องกันเหตุนักเรียนตีกันมันเกิดขึ้นบ่อยจริงในพื้นที่ตรงนี้
ก็มีการสั่งให้ชุดสายตรวจเอาจริง
เขาก็ไปตระเวนคอยตรวจตราดูอยู่ตลอดอยู่แล้ว
จริงนะคุณเรานำเสนอข่าวย่านพระประแดงที่ตีกันเยอะเลยนะฮะ

เพราะว่าชอบมาดักกันแบบนี้ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะเหมือนเหตุ